ที่ตะบนแสนศุกร์อำเภอวารินชำราบ

คุณผู้ชมไปเจอศพนายชาญชัยหิรันออน
อายุสามสิบห้าปีเขาเป็นเทศกิจนะ
เทศกิจประจำเทศบาลเมืองวาลินชำราบนะครับ

มีแผลถูกยิงที่หน้าอกและคอสามแผล
พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ปลอกหนึ่ง
คุณผู้ชมเห็นไหมครับปลอกกระสุนปืนเป็นแบบนั้นนะ
แล้วก็หัวกระสุนเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ใกล้ศีรษะของศพคุณผู้ชม
ส่วนผู้ก่อเหตุครับผู้ก่อเหตุทราบชื่อเป็นตำรวจฮะ
เป็นตำรวจครับ พันตำรวจตรียุพลโชติการอายุหกสิบสอง
ท่านเป็นอดีตสารวัตรอำนวยการของโรงพักแห่งหนึ่งนะครับ
ในจังหวัดบุรีรำยืนรอมอบตัวอยู่นะนะครับ
คือมีของกลางด้วยเป็นปืนพกแบบออโตเมติกซิกซาวเวอร์เก้ามิลลิเมตรนะ
ยอมรับว่าผมยิงผมยิง ชุดสืบสวนจึงคุมตัวกลับโรงพักครับ
น้องของผู้ตายให้การบอกว่าพี่ชายขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ่อปลา
ใกล้กับบ้านของผู้ก่อเหตุนี่แหละแล้วมาจอดรถไว้ริมถนนแล้วก็มานั่งคุยกัน
ต่อมาผู้ก่อเหตุเนี่ยทราบว่าจะพาภรรยาที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ไปธุระที่ตลาด
แต่ออกมาปั๊บโวยวายโวยวายเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่นั่นแหละ
อ้างว่าขวางถนนขวางถนนนะครับพี่ชายก็เลยนะครับ
จะมาเลื่อนรถให้ครับแต่อีกฝ่ายก็ยังโวยวายโวยวาย
หยุดแล้วชักปืนยิงใส่เลยครับคุณผู้ชม แม่ของผู้ตายหลังจากทราบเรื่อง
รีบมาดูศพลูกในที่เกิดเหตุเล่าบอกว่าโอ้ยนักข่าว
แม่ไม่น่าเชื่อเลยแม่แทบไม่เชื่อเลย
ว่าพันธุ์ตำรวจตรียุพลเนี่ยจะยิงลูกฉัน
เพราะเวลาลูกเจอหน้ากับผู้ก่อเหตุเจอหน้าพันธบรตียุพลเนี่ย
ก็ทักทายคุยกันดี
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจยังสอบปากคำ
พันตำรวจตรียุพลอยู่นะครับคุณผู้ชม อืม
ว่าสาเหตุที่ยิงกันเนี่ยมันแค่
มันแค่จอดรถขวางหน้าจริงเหรอเมื่อก่อนยัง ดีกัน ค่ะ

ฆ่าผู้อื่นและพรบออาวุธปืนนะครับ
อย่างไรก็ตามต้องส่งตรวจพวกคราบเขม่าวดินปืนด้วย
แล้วก็หัวกระสุนด้วยครับ